พาคุณผู้ชมไปที่บ้านกกอก
ไม่ได้ไปดูเรื่องของคดีความใดทั้งสิ้น

จะทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งขึ้นมานะคะ

โปสเตอร์หนังแบบนี้โพสต์แบบนี้
ใครบ้างล่ะพี่จิ๊กนวรัฐได้คิวมา

เฮ้ยคุณไม่ใช่อยู่กกอกไม่ใช่เหรอเสียชัด เออ
อยู่นอกสายตาไม่ได้อยู่บ้านกอก

เสียชัดพี่อุ๊บเลือกทุกอย่างจบโอเคไหม

ส่วนนั่นใครคะครูชาไทยใช่ไหม

คุณผู้ชมนี่ค่ะมาเปิดรายชื่อลิสต์นักแสดงหน่อยดีไหม
มีลุงพลกับป้าแตนไหมหนอ

เขาบอกว่าพอพอกันทีชาตินี้
จะขอไม่เผาผีเงาไม่เหยียบกับสองคนนี้
แต่ถ้าต้องเจอก็ต่างคนต่างอยู่เปิด
มีใครบ้าง มีใครบ้างอะคุณพ่ออนามัยวงศรีชาคุณแม่สาวิตรีวงศรีชา
ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ ป้าถอนด้วย ป้าถอนเนี่ย
ป้าถอน ป้าถอนด้วยนะคะเสียชัดผู้ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบ้านกกอก
แล้วจะไป เล่นเป็นตัวอะไรเนี่ย แล้วแต่คนเขียนบท แต่
เป็นนักแสดงรับเชิญ มีหมอปลาด้วย
มีหมอปลาด้วยหมอปลาบอกถ้าคิวว่างเดี๋ยวจัดให้นะคะมีใครอีกอะ มีใครอีกอะ

ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ อ๋อเหรอ แล้ววงกลมสุดท้ายคือลุงพลป้าแตน

ไม่มันต้องมีคนมาแสดงแทนไม่งั้นเรื่องมันเดินไม่ได้

ใช่ ค่ะแต่ก็ต้องดูว่าใครจะเป็นคนแสดงแทนนะคะ
นี่แหละค่ะเปิดลิสต์รายชื่อนักแสดงมาแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมทีนี้เราก็ไปถามพี่อุ๊บว่า
พี่อุ๊บชี้แจงหน่อยทำไมไม่มีรายชื่อลุงพลกับป้าแตน
ซึ่งมันสมควรจะมีตั้งแต่ต้นป่ะ
อุ๊บบอกว่าสาเหตุที่ไม่มีชื่อสองคนนี้
ก็เพราะว่าไม่ใช่ตามการตัดสินใจของพี่อุ๊บนะ
แต่เป็นการตัดสินใจของนายทุนและทีมงาน
ที่ไม่เลือกสองคนนี้จบไหม

เรื่องนี้จะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำ

ก็คือสิบเก้าพฤศจิกายนไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอดูจะสนุกและฮาแค่ไหนนะคะ

ใช่ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เชิญพี่พี่ต้นไปไหม

ไม่ต้องรับเชิญนะไม่กล้าไม่ต้องเชิญผมนะ